เกิดขึ้นสดสดร้อนช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
ภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย
จะเห็นผู้ชายคนหนึ่งถือกาลอนน้ำมัน
เอาไปราดใส่เขาแล้วจุดไฟเผา

นี่ฮะคนก่อเหตุนะครับ

เข้าไปสักพักหนึ่งท่านผู้ชมรอแป๊บเดียวนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะเห็นผู้ชายคนนี้ที่ถือกะลอนน้ำมันเข้าไปเนี่ย

วิ่งออกมาในสภาพที่ข้างในเนี่ย
มีลักษณะเหมือนกับเปลวไฟ
นี่ฮะแล้วมีคนหนึ่งวิ่งตามหลังมาเห็นไหมฮะ ค่ะ
แล้วก็วิ่งหนีออกมาทางปากซอยนะฮะ

ไม่น่าเชื่อฮะว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ถังกะลอนสีขาวเนี่ยหายไปแล้ว
เพราะว่าตอนที่ถือมาเนี่ยก็คือใส่น้ำมันมาเอาไปราดใส่เขา
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านที่เป็นร้านขายของชำ
นี่ตอนเข้าซอยมาฮะจะเห็นว่าถือมาเลยนะครับ
คือตั้งใจมาเลยอะนะครับ
คนที่บาดเจ็บเนี่ยเป็นผู้หญิงนะฮะเป็นผู้หญิงนะฮะ
ซึ่งเขาเป็นประธานสภาเทศบาลตำบลนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับ
ซอยนี้คือซอยบางเลนซอยหนึ่งตำบลบางเลนอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นร้านขายของชำเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับ
พบว่าในร้านมีสินค้าเสียหายหลายอย่าง
จากการถูกไฟไหม้เจ้าของร้านก็บาดเจ็บสาหัส
จากการถูกไฟคลอกนะฮะ ตัวบ้านที่เป็นร้านขายของชำก็เสียหาย
นี่นะฮะสภาพพื้นที่นะครับ ทั้งไฟไหม้นะฮะ
ร่องรอยของการเอาน้ำมาราดเอามาดับไฟ
ผู้ที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสนะครับเป็นเจ้าของร้านเจ้าของบ้าน
ชื่อนางสาวสุรีรัฐจันลาอายุห้าสิบเก้าปีนะฮะ เธอเป็น
ประธานสภาเทศบาลตะบนบางเลนด้วยนะครับสภาพการบาดเจ็บเนี่ยก็คือ
แขนกับขาแล้วก็ศีรษะนะครับถูกไฟไหม้นะครับ
หลังจากเกิดเหตุทางญาติญาติแล้วก็พลเมืองดีนะฮะ
ได้ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับตอนนี้ ยังอยู่ในห้องปลอดเชื้อนะฮะ
แม้ว่าจะเจ็บสาหัสแต่ว่าอาการก็ปลอดภัยแล้วถึงมือหมอแล้ว
จากการสอบสวนนะครับแล้วก็หลักฐานจากภาพในกล้องวงจรปิด
ทำให้รู้ว่าคนก่อเหตุนะครับคือนายไตรเทพนามสกุลเจนใจ
ชื่อเล่นชื่อนนอายุสามสิบสามปี หลังจากก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปอยู่ที่บ้านของน้าสะพ้าย
ที่ตะมนต์บางรักน้อยอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ อยู่ที่นนทบุรีนะครับ
สพบังใหญ่เจ้าของพื้นที่นะครับ ก็ไปที่บ้านนะฮะ ค่ะ
แล้วก็ไปติดตามจับกลุ่มตัวได้นะครับนายไตรเทพเจนใจนะครับ
หลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านที่เป็นบ้านของน้าสะพ้าย ผู้ชายคนนี้ครับทุกผู้ชมครับ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ต้องไปหาหลักฐานอะไรมากมายนะฮะ
ไปถึงไปประชิดตัวควบคุมตัวเนี่ยกลิ่นน้ำมันยังติดตัวในไตรเทพอยู่เลย
หลักฐานชิ้นดีเลยนะคะ นี่ฮะ ก็คุมตัวมาสอบสวนที่สภ.บางใหญ่นะครับ
นายไตรเทพเนี่ยเขาสารภาพว่าอย่างนี้ บอกว่าสาเหตุที่ทำลงไปเนี่ย ค่ะ
ก็เพราะว่าได้ไปขอร้องนางสาวสุรีรัฐคนบาดเจ็บ
ซึ่งทำงานอยู่ที่เทศบาลตำบลบางเลนนะฮะ เขาเป็นประธานสภาเทศบาลตำบลบางเลนนะครับ
ขอให้ช่วยทวงเงินให้หน่อยนะครับทวงเงินนางสาวฝนสมมุติว่าชื่อนางสาวฝนก็แล้วกันนะครับ
ที่ทำงานอยู่ที่เทศบาลนั่นแหละนายไตรเทพบอกว่าติดเงินเขาอยู่ห้าพันบาท
แต่นางสาวสุริรัตน์ ไม่ยอมทวงให้ แล้วก็มาด่าทอเขาก็เลยคับแค้นใจ
นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับค่ะยังไงก็ต้องรอฟังทางคนเจ็บด้วยนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้นะฮะก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยนะครับ
เพราะว่าเขายังไม่สามารถพูดอะไรได้ในตอนนี้แต่ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าให้เขาช่วยทวงเงินให้นะฮะ
คนที่ทำงานที่เดียวกันที่เทศบาลเนี่ยแต่ไม่ยอมทวงให้แล้วมาด่าทอเขาเลยครับแค้นใจ
ก็เป็นภาพนี้ครับก็ถือแกลลอนสีขาวนะฮะไปซื้อน้ำมันมาจากปั๊ม นะ ค่ะ
ซื้อน้ำมันจากปั๊มเลยนะครับแล้วก็หิ้วกะลอนน้ำมันไปบ้านคนเจ็บ
ไปถึงเนี่ยไปเจอนางสาวสุรีรัฐกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะม้าหิน
ด้านในบ้านที่เป็นร้านขายของชำก็เอาน้ำมันเนี่ยเทราดใส่ตัวเขาเลย
แล้วก็ราดใส่บ้านด้วย แล้วก็ใช้ไฟแชคที่เตรียมมาจุดไฟเผา
นี่ฮะแล้วก็เป็นภาพที่ตัวเองเนี่ยวิ่งหนีไปส่วนคนเจ็บก็วิ่งออกมา
เพราะว่าไฟเนี่ยติดลุกเต็มตัวไปหมดค่ะคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
แถวแถวนั้นก็มาช่วยกันนะครับหลังก่อเหตุเขาบอกว่าเขาก็หลบหนีไป
ไปบ้านน้าสะพ้ายไปถึงบ้านน้าสะพ้ายนะฮะไปถอดกางเกงยีน
ตัวนี้ฮะที่ใส่มาก่อเหตุเนี่ยเอาไปทิ้งไว้ในคลอง
ใกล้กับบ้านของน้าสะพ้าย ก่อนที่ตำรวจจะมาจับกลุ่มตัว
ทำไมเราถึงต้องเผาเขาด้วยอะ มีความโกรธแค้นอะไรกับคนเจ็บมาก่อนไหม ไม่มีครับไม่เคย สนิทถึงรู้จักอะไรเลย ไม่เคย แล้วเราเคยอย่างนี้ไปทำแบบนี้กับใครไหม ไม่เคย แล้วสาเหตุที่ทำลงไปเพราะอะไร ไม่เคยครับ
เป็นความคิดส่วนตัว ครับผม อืมเห็นว่าเราให้เขาไปทวงตังค์ให้เราใช่ไหม
ใช่ด้วยครับ ทวงตังค่าอะไร อ่าเป็นการยืมการยืมเงินสด
จากคนในหน่วยงาน อ่าคือสรุปแล้วนะคนอื่นเป็นหนี้เรา
แล้วเราให้ผู้เสียหายเนี่ยช่วยให้ไปทวงให้ ครับผม
แต่เขาไม่รู้จักเขาก็เลยไม่ไปทวงให้ใช่ไหม
เขาเป็นคนรับเข้าไปทำงานครับ รับใคร อ่าเป็นคนในหน่วยงานครับ
แล้วคนที่ยืมตังค์เราใช่ไหม ใช่ครับ นี่ฮะที่ผู้ต้องหาให้การกับเจ้าหน้าที่เอาไว้
ค่ะ แม่ซึ่งความจริงแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคนเจ็บเขาเลย
ใช่ ใช่ไหมเขาไม่ทวงหนี้ให้แล้วยังไงก็ไม่ใช่หนี้ของเขาไม่
เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยอะใช่ไหมฮะโอ้โหนี่ไปจุดไฟเผาเขาเลยครับทุกผู้ชมครับ
เอาน้ำมันไปราดนะฮะนายไตรเทพนะครับ ขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นะบอกว่ากลัวว่าจะไม่ปลอดภัยนะฮะ จากการตรวจสอบประวัติของนายไตรเทพนะครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับ เขามีประวัติเนี่ยเคยถูกจับกลุ่มดำเนินคดีมาแล้วสี่ครั้งนะฮะ
ตั้งแต่ปีสองห้าห้าสี่ถึงสองห้าหกศูนย์นะครับส่วนใหญ่เป็นพวกคดีเกี่ยวกับยาเสพติดนะ
แล้วก็มีคดีรักทรัพย์อยู่ด้วยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยสารภาพนะครับ
แต่ไม่ขอทำแผนตำรวจแจ้งข้อหาเบื้องต้นนะครับ
มีพยายามฆ่าผู้อื่นมีข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์โรงเรือนนะ
ข้อหาเบื้องต้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ
เรื่องของการฝากขังเรื่องการคัดค้านการประกันตัวอะไรก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสอบสวนเนี่ย